นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีพลเมืองดีอีกหลายต่อหลายหน่วยงานหลายต่อหลายคนเลยนะคะ
ที่รวบรวมทั้งความกล้ารวบรวมทั้งน้ำใจ
ที่จะคอยช่วยเหลือเหยื่อที่หนีรอดออกมาได้จากเหตุกระดยิงครั้งนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แถวห้างเทอร์มินอลก็ดี
บอกตำแหน่งของตัวเองใครที่จะกลับบ้านเนี่ยมาหาพวกเขาได้เลย
เดี๋ยวเขารับส่งบ้านฟรีโดยไม่คิดเงินเลยนะคะ
นี่คือเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่จริงอยู่ตั้งแต่ช่วงค่ำวันเสาร์ลากมาถึงเช้าวันอาทิตย์เลย
เขาเขาแจ้งตลอดว่าถ้าใครที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาจากห้างได้แล้วเนี่ย

ผู้ประสบภัยจากผู้ก่อการร้ายที่เทอร์มินอลไม่มีรถกลับบ้าน
พวกผมรอส่งกลับบ้านฟรีถามจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
พวกผมจะอยู่ปากซอยทางเข้าหลังบิ๊กซีตรงธนาคารกรุงศรีนะครับ
พอคนเห็นโพสต์นี้นะคะคนก็เข้าไปแห่ชื่นชม
แล้วก็เรียกว่ายกย่องถึงความมีน้ำใจนะคะ
คอยช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
เพราะว่าแน่นอนผู้ประสบเหตุที่รอดชีวิตออกมาได้เนี่ย
ก็ไม่รู้จะกลับบ้านกันยังไงล่ะค่ะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยปิดถนนหมดแล้ว
แล้วก็ไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านด้วย

บางคนก็ยังไม่สามารถเอารถออกจากศูนย์การค้าได้เพราะเป็นพื้นที่เสี่ยง
กราฟไบท์กลุ่มนี้ค่ะก็ช่วยรับส่งไปจนถึงเที่ยงของวันที่เก้ากุมภาพันธ์เลยนะคะ
ซึ่งชาวโคราชเองเนี่ยเขาก็ให้ฉายาแก๊งนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาแปะปริ้นต์มาแปะเลยส่งฟรี
เขาก็เลยให้ฉายาว่าเป็นฮีโร่แจ็คเก็ตเขียวค่ะ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้ไปพูดคุยกับนายรัชพลวุฒิรชานนท์คนขับขี่กราฟไบท์ที่เป็นรุ่นพี่
ชักชวนพี่น้องเพื่อนออกมาช่วยเหลือรับผู้รอดชีวิตส่งกลับบ้านฟรี
เขาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำไปเนี่ยแค่ต้องการให้คนที่หนีรอดออกมาได้
กลับไปอยู่กับครอบครัวโดยไม่ต้องมาคำนึงถึงเรื่องเงินทอง
เรื่องค่าน้ำมันอะไรที่จะต้องเสียไปก็เลยอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดยาวไปจนถึงช่วงเที่ยงเลยค่ะ จะถามว่ากลัวมันก็กลัวแหละครับแต่
มันก็มีผู้คนที่เขาต้องต้องรอคนรอกลับบ้านอยู่ผมก็คิดแค่ตรงนั้นครับไม่ได้คิดอะไรเลย ห้ามไม่มีครับ ก็เป็นคนในครอบครัวแต่ผมก็บอกว่าขอออกมาช่วยดีกว่าผม มีความสุขที่ได้ช่วยคน คืออย่างน้อยเห็นคนเขาได้กลับบ้านไปหาครอบครัวหาคนที่เขารักผมก็ มีคนห้ามไหม
ที่ก็ออกมาช่วยขับรถส่งผู้รอดชีวิตกลับบ้าน

ไกลสุดของเขาคือ ยี่สิบหก กิโลเมตร

เขาบอกเขาดีใจมากที่เขาตัดสินใจออกมาช่วย
ถามว่ากลัวไหมเขาบอกกลัวดิพี่มันต้องกลัวอยู่แล้ว
แต่เขาก็อยากที่จะออกมาอย่างน้อยสักนิดนึงเป็นพลังสักนิดในการที่จะช่วยเหลือคน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ถึงขนาดจะได้รับยกย่องให้เป็นฮีโร่หรอก
จริงแล้วฮีโร่ตัวจริงคือเจ้าหน้าที่ที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปข้างใน
ทั้งช่วยเหลือทั้งไล่ต้อนคนร้ายแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เสียสละชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้ต่างหาก ผมว่ามันมากไปสำหรับผมด้วยซ้ำ เพราะว่าผม ก็แค่
อะไรได้ช่วยก็ช่วยครับแต่ถ้า เรียกว่าฮีโร่เนี่ยต้องยกให้พวกทหารตำรวจที่เข้าไปอยู่ข้างใน ดีกว่า มีคนให้เงินค่าน้ำมันมาอย่างน้อยก็ต้องรับไว้หน่อยทำไมเราเลือกที่จะไม่รับอะ เพราะผมทำด้วยใจครับผมรับไม่ได้ครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมาก็หนักพอสมควรแล้วครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เราได้คุยกันนะคะเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเขาตั้งใจออกมาช่วยเหลือเท่าที่เขาจะทำได้
เขาบอกว่าขนาดตัวเขาเองที่อยู่ข้างนอกอยู่นอกห้างนะ
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ข้างในห้างที่อยู่กับคนร้ายเลยเขายังกลัวเลย
แล้วคนที่ติดอยู่ข้างในจะกลัวมากกว่าเขาอีกกี่เท่า
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าทุกคนมีส่วนช่วยในเหตุการณ์ครั้งนี้ ทุกคนเป็นฮีโร่ทั้งหมดค่ะ ผมว่า จริงๆอะคำว่าฮีโร่ไม่ได้มีแค่คนเดียวพี่มันฮีโร่อะคือทุกคนครับจริงๆพี่อันนี้สำหรับผมนะ คิดว่ามันยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับเราไหมคำว่าฮีโร่ มาก ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีคนที่คอยให้น้ำ
ทหารหรือไม่มีพวกเขาเนี่ยคำว่าฮีโร่ไม่เกิดหรอกครับจริงๆทุกคนเป็นฮีโร่ได้ครับแต่ที่ว่าเราจะเราจะเรียกเขาแบบในทางไหนมากกว่าคือแบบเป็นได้หมด
คิดว่าเราเป็นฮีโร่ป่ะ
ไม่คิด เพราะว่าเราสมัครใจมาทำเอง จริงๆคำว่าฮีโร่จริงๆคือ ทุกคนนั่นแหละครับเป็นฮีโร่
คือทุกคนเนี่ยไปช่วยกันเนี่ยทุกคนคือฮีโร่ทั้งนั้นนะครับใช่ค่ะ
จักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นก็ช่วยรับส่งคนฟรีนะครับ
นี่ยังไม่รวมชุดกู้ภัยนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลหมออาสา ที่ไปประจำอยู่หน้าห้างแบบ ตลอดเวลา
คือเขารอสแตนบายตลอดไม่ขยับขยื่นไปไหนเลยแม้ว่าตรงนั้นจะเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ตาม
ถามว่าตรงนั้นจะอันตรายไหมอันตรายมากนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจะหนีจะหลุดจะรอดมาตรงไหนหรือไม่อย่างไรนะครับทุกคนเนี่ยช่วยกันหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
มีอยู่ร้านหนึ่งนะฮะ เป็นร้านเกม ชื่อนกฮูกแต่ว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ เนี่ยภาพนี้ก็แชร์กัน คือในช่วงเวลานั้นแถวแถวใกล้ๆพื้นที่ห้าง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่ห้ามเข้าห้ามออกห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น
ร้านนี้อยู่ย่านนั้น แต่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยหลายที่ที่เขาไปอยู่แถวนั้นเนี่ย ค่ะ
บางทีอ้าวเหนื่อยล้า ถูกต้องคือมันต้องมีการสลับเปลี่ยนกองกำลังกันด้วย
ต้องการไฟชาร์จแบตทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคนที่หนีออกมาจากตัวห้างได้
ได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วบางทีต้องรอพักไม่รู้จะไปไหนต่อ
รอญาติมารับหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะฮะค่ะร้านนี้เขาเปิดให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเปิดแบบไม่กลัวเลยนะ อ่าถ้าเขาจะกลัวว่าไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน
ฉันปิด ถูกต้องแต่เขาเปิดเลย เขาบอกมาเลย เขาก็ทำได้นะ ใช่ค่ะ
นะใครที่อยากจะหยุดอยากจะพักอยากจะใช้ไฟฟ้า
อยากจะเข้าห้องน้ำ อยากจะมาพักผ่อนเจ้าหน้าที่ผู้มาปฏิบัติหน้าที่
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยมาหาเขาได้เลย
เขาเปิดประตูต้อนรับตลอดเนี่ยครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปคุยกับเจ้าของร้านนะฮะคุณสวรรค สุดรัตนกุลนะฮะ
เจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตนกฮูก คุณสวรรคบอกว่า คือที่ทำไป
ไม่ได้คิดไกลถึงขั้นว่าจะต้องมีใครมาชื่นชมมายกให้เป็นฮีโร่
ร้านจะมีชื่อเสียงอะไรพวกนี้ไม่ได้คิดเลยตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่า
อยากช่วยเหลือทุกคนคิดแค่ว่า เออเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
ก็เนี่ยช่วยด้วยการเปิดร้านให้เขาเข้ามาพัก
ให้หายเหนื่อยแล้วออกไปทำงานต่อค่ะไม่เคยคิดว่าข้าวของจะพังเสียหาย
ร้านจะสกปรกคนจะเข้ามาเยอะแยะไม่คิดคิดเพียงแค่ว่าชีวิตของคนเนี่ย
สำคัญที่สุดทุกวันนี้พอเห็นเหตุการณ์มันผ่านมาได้
แม้ว่าจะมีคนเจ็บคนตายแต่อย่างน้อยมันก็ผ่านมาได้
มีหลายคนที่ปลอดภัยก็รู้สึกดีใจ
งงมากเลยตอนแรกที่ว่าเด็กเข้ามาให้ดูบอกว่าโอ้ร้านหมอม้าดังแล้วนะ
มีคนแชร์เยอะจริงเหรอไม่รู้เรื่องเลยค่ะคือเราก็แค่บอกว่าให้มันจบ
เหตุการณ์นี้ไปทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติได้อย่างดีที่สุดก็พอแล้ว
ไม่ได้นึกว่าจะต้องมาทำแล้วมีชื่อเสียงไม่มีเลย
ก็คือเขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็นเนอะแล้วก็คือเราอยู่ใกล้ที่สุดน่ะ
แล้วก็แต่ละคนหนีมีผู้หญิงที่ว่าเขาโดนยิงเข้าไปในรถ
แล้วแม่เขาน้องเขาโดนยิงมีน้องเสียชีวิต
แล้วเขาวิ่งแบบหน้าตาตื่นตัวสั่นมาเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็มีบาดเจ็บด้วยใช่แล้วก็มีพวกที่ว่าทหารช่วยออกมารอบแรก
ตำรวจช่วยออกมารอบแรกก็แล้วเขาหนีเข้ามาเขาก็มาสั่นอยู่
กลัวอยู่ในร้านก็มีเสียหายมันก็ซ่อมใหม่ได้เนอะแล้ว
แต่คนชีวิตคนมันสำคัญแล้วก็จิตใจเขาอะแล้วถ้าเกิดเขาหนีมาเขาเดือดร้อนมา

นี่แหละฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องมีตำแหน่งมีอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
เป็นประชาชนเป็นชาวบ้านด้วยกันเนี่ยก็ช่วยกันได้ใช่ค่ะ
อะไรที่ช่วยได้เนี่ยช่วยเถอะฮะเวลาที่เราเดือดร้อนกันเนี่ย
แล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาด้วยความที่ผ่านพ้นไปได้อย่างอย่างน้อย
ก็ มีความสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ
ลูกชายของคุณสวรรคนะครับชื่อนพัฒน์นะฮะอายุสิบเก้าปี
นายนพัฒน์เนี่ยบอกว่าก็รู้สึกตื้นตันใจที่สังคมเนี่ยชื่นชมคุณแม่กับที่ร้าน
นะก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณแม่ตลอดทั้งคืนนั้นเนี่ย
อยู่ช่วยแม่ตลอดช่วยเหลือคนเจ็บช่วยเหลือคนที่ไม่มีที่หลบ
ไม่มีที่พักให้เข้ามาอยู่ในร้าน
ใจดีดีนะครับใจเย็นเย็นประมาณนี้เอายาดมทำแผลอะไรให้เขา
โดนเศษกระสุนอะไรบ้าง ผมภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูก คุณแม่ครับ
นี่คือคนที่ช่วยกันนะครับในส่วนที่เขาช่วยได้นะซึ่งเขาก็ไม่ได้รับอันตรายอะไร
มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน เสียชีวิตก็มีบาดเจ็บก็มีนะครับ
มีประชาชนโดยทั่วไปนะ คุณรัชพร ค่ะ ที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาไปช่วยคนใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องเนยหนุ่มบิ๊กไบท์อันนี้หลายคนได้เห็นคลิปเขาด้วยนะคะ
คือเป็นช่วงแรกเลยก่อนที่คนร้ายจะเข้าไปถึงข้างในตัวห้างอะค่ะคือเขาเห็นแล้วเนี่ยคือเขาขี่บิ๊กไบท์ผ่านมา
เขาเห็นเหตุการณ์ว่ามันมีเสียงปืนเกิดขึ้นมันมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
อันนี้ฮะท่านผู้ชมครับ นี่ค่ะคลิปนี้แหละหลายคนเป็นคลิปแรกแรกที่ถูกปล่อยออกมาเลย นี่คือน้องเนยขี่บิ๊กไบค์มาแล้ว
ใช่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นไฟสีแดงรถจักรยานยนต์เห็นไหมคะ
แล้วคนร้ายจอดรถฮัมวี่อยู่ ใช่ค่ะ
คนยิงคนถูกยิงบาดเจ็บน้องเนยลงไป
น้องเนยลงจากรถกำลังจะไปช่วยคนเจ็บแต่สิ่งที่เกิดขึ้น
คือคนร้ายลงมาจากรถแล้วยิงใส่น้องเนยเลยค่ะ
เห็นน้องเนยกำลังจะไปช่วยคนเจ็บ ใช่ค่ะ
มันยิงใส่เลย ยิงเลยค่ะแล้วน้องนอยก็ล้มลงตรงนั้นเลยนะคะ ครับ
นี่คืออีกหนึ่งพลเมืองดีที่ เขารู้ด้วยนะว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บ
แต่เขาก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองอะ จะขี่รถหนีก็ได้
แต่เขาไม่ทำเขาเข้าไปเพื่อจะช่วยเอาคนเจ็บออกมาจากตรงนั้น
มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เขาเนี่ยถูกยิงไปด้วยอีกคนนึง
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวขอเล่าชื่อก่อนนะคะ
น้องเนยเนี่ยชื่อจริงคือจิรัติ จิรัติการนอบไทยอายุยี่สิบหกปีนะคะ
คนแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบท์เข้าไปเพื่อจะช่วยคนเจ็บแล้วก็ถูกยิง
ตอนนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยน้องเนยตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะอยู่ในความดูแลของแพทย์ประเมินอาการแบบวันต่อวันเลยนะคะ ครับ
เป็นพ่อของน้องเนยเนี่ยอัปเดตอาการเอาไว้บอกว่า
คุณหมอบอกว่าอาการของลูกเนยอาจจะต้องตัดแขน
หัวอกของพ่อใจแทบสลายวันนี้จะได้ยินเรื่องดีไม่ได้เลยเหรอ
ก็อย่างที่เราเรียนท่านผู้ชมตลอดครับคนร้ายใช้ ปืนสงคราม
กระสุนก็เป็นกระสุนของปืนสงครามคือมันโดนเข้าไปส่วนไหนของร่างกายเนี่ย
โดนแขนก็แขนแบบโอ้โหกระดกกระดูกคือ

มันไม่ใช่กระสุนปืนธรรมดา ซึ่งอาการของน้องเนยจริงจริงเนี่ย
ไตก็มีปัญหา เส้นประสาทก็มีปัญหา ครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าไตและเส้นประสาททำงานปกติ
น้องอาจจะไม่ต้องถูกตัดแขนแต่ มันยังไม่สามารถยืนยันอะไรได้เลย ครับ
ซึ่งชาวเน็ตเพื่อนแล้วก็ญาติญาติที่เห็นข้อความนี้
เข้ามาให้กำลังใจคุณพ่อแล้วก็ครอบครัว
ขอให้เกิดปฏิหารให้น้องเนยกลับมาแข็งแรงนะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพ่อของน้องเนยเกี่ยวกับอาการ
คือพ่อโพสต์เอาไว้ช่วงแรกเลยบอกว่า
ถูกตัดไปหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้างไม่ทำงาน
ม้ามเสียกระดูกก็ถูกยิงเป็นรู
แล้วก็มีการขอรับความช่วยเหลือด้วย
เพราะว่าเงินผ่าตัดมันสูงถึง๑แสนแปดหมื่นบาท

ซึ่งล่าสุดคุณพ่อก็โพสต์งดรับบริจาคแล้ว
เพราะว่าหน่วยงานรัฐแล้วก็สปสชเข้ามาเยียวยาเรื่องนี้แล้วนะคะ
คือตอนที่คุณพ่อโพสต์ในตอนแรก
คือตอนที่ลูกชายเนี่ยถูกยิงเจ็บใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แล้ว
แล้วยังไม่รู้ว่าจะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือดูแลอะไรยังไงบ้าง
คุณพ่อก็ไม่มีสตางค์ก็ต้องทำทุกวิถีทาง

แต่ตอนนี้ไม่รับแล้วนะครับเพราะว่ามีหน่วยงานราชการมาช่วยแล้ว

จะสามารถบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอะไรยังไงได้บ้าง
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยภาครัฐเข้าไปดูแลเยียวยาเรื่องนี้แล้วนะคะ
ซึ่งคุณพ่อเองก็ยกมือไห้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนที่โพสต์ไปมันก็มีคนมองเขาในแง่ลบนะ
คือบางคนที่ไม่ได้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะ
คนเป็นพ่อทำอะไรก็ได้ให้ลูกรอดค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะบอกอะไรได้

พ่อแม่ทำได้ทุกอย่างนะลูก ก็ขอขอบ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
ก็อาจจะมองในแง่ลบและแง่บวกกันเยอะ

ถ้าทุกคนได้เจอเหตุการณ์เหมือนผม

พ่อทำได้ทุกอย่าง

ทุกคนก็ต้องรู้ลูกคือหัวใจ

ทุกคนก็ไม่อยากให้มันเกิด
ทีมข่าวเราเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องเนย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะก็

น้องจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างปกตินะคะ